สนับสนุนโดยดีนี่ผลิตภัณฑ์ล้างขวดนมเด็กยอดขายอันดับหนึ่ง
คราบอย่างอ่อนโยนมาตรฐานฟู้ดเกรด สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่สด

ผมยังรู้สึกไม่ค่อยชินเลย

ตัวดูเบลอประท่าเลยนะ ก็
องเอ็กที่ดูนี่เธอแต่งตัวเต็มมากเลยเนาะ

เพราะอย่างน้อยว่าเราก็ต้องรักษาระยะห่างอยู่
ทั้งหมดทั้งมวลประเทศไทยของเราก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะ

เมื่อกี้แม่ยังคุยเรื่องแสงไฟที่ส่องนายกอยู่เลย
แล้วห้าสี่สามคุยกันเรื่องครบมาตรการโควิด
ถ้าสมมุติฟังแค่นั้นเราก็ไม่ได้พูดบอกอุ้ยนายกพูดไปสิบสองนาที

คุณนี่สุดหนึ่งนะเนี่ย ผมนี่ชื่นชอบมากนะ
แต่ฉันยังมีเธอเป็นอาจารย์

เขาให้การแบบว่าชื่นชมนะฮะ

ระบบการงานถือว่าทำงานได้ดีที่สุด

กรณีที่นายกได้มีการออกมาพูดในวันนี้นะ

ดูสิ เห็นไหมล่ะ เหมือนฝรั่งเลยเนาะ ไม่มีเงาใต้ตาอีกต่อไป

เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปเราต้องฟังอีกสักครั้งไหมฮะ
หรือพอแล้วฮะพอแล้วฮะพอแล้วพอแล้วเนอะโอเคนะครับ

กรณีของลูกสาวนะฮะไปฆ่าพ่อตัวเอง
โดยการใช้มีดฟันแสกหน้า

คือเป็นเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่ง
ที่แขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่คุณผู้ชมครับ
โดยผู้ที่ตายก็คือนายเกษมนะฮะ
ถูกฟันที่กลางหน้าผากแล้วก็ถูกตัดอวัยวะเพศ
คนก่อเหตุคือนางสาวพลอยอายุยี่สิบเก้าปี

หลังจากนั้นก็ถูกจับกลุ่มตัวได้ห่างจากบ้านพัก

ที่บริเวณร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง

หลังจากนั้นนะฮะแม่ของพลอย

ก็มาเปิดเผยนะฮะว่าตนเองกับนายเกษมเนี่ย
ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะฮะเลิกลางกันไปตั้งแต่ลูกนั้นยังเล็กอยู่

สามีของเขาเองเนี่ยมาขอพลอยไปเลี้ยง
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะชอบต่อว่าต่อขานลูก
แล้วลูกไปเสพยาเสพติดด้วยจนกระทั่งมีอาการทางจิต
ต่อมาเดือนกันยายนปีหกสองครับพาลูกไปรักษานะครับที่โรงพยาบาล
ซึ่งในวันเกิดเหตุในเกษมเองโทรศัพท์มาหา
ตนเองบอกว่าได้ยินเสียงทะเลาะกันนะครับจึงรีบเดินทางมาดู
สุดท้ายแล้วพบว่านายเกษมนั้นเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
โดยในตอนเด็กนะฮะนายเกษมเนี่ยชอบทำร้ายอันนี้คือทางแม่บอกนะฮะ
ชอบทำร้ายร่างกายทำให้พลอยนั้นมีอาการทางจิต
ประกอบกับใช้ยาเสพติดด้วยนะฮะพลอยนั้นเป็นคนใจดีมีน้ำใจ
แต่หลังจากป่วยก็กลายเป็นคนโมโหร้าย บอกว่าเคยถูกทำร้ายนะครับ
ส่วนนายเกษมเป็นคนชอบโวยวาย พอโตแล้วเนี่ยพลอยก็มาเล่าให้ฟังนะครับว่า
เคยถูกนายเกษมทำร้ายบังคับขู่เข็นเนี่ยนะครับคือจากข้อมูลอันนี้ที่ผมอ่าน
กับข้อมูลตอนกลางวันที่ผมทราบมามันเหมือนกับไม่ค่อยจะ ตรงกันสักเท่าไหร่ เป็นยังไงที่คุณรับทราบมา
คือ คือข้อมูลที่ผมรับทราบมาแล้วได้มีทางคุณแม่ นะฮะอดีตภรรยาของผู้เสียชีวิต อืม
ออกมาบอกว่าคือพลอยเนี่ยนะครับคือตอนที่เกิดมาเนี่ย คุณแม่คุณพ่อเนี่ยแยกทางกัน
หลังจากนั้นเนี่ยพ่อเนี่ยก็เอาไปเลี้ยงดูนะฮะจนกระทั่งโตขึ้นมาเนี่ยพลอยก็ไปมีแฟน
แล้วพลอยเองเนี่ยก็ไปติดสารเสพติดอย่างนี้ข่าวเมื่อกี้ที่บอกไปนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยตัวพลอยเองก็เหมือนกับว่า มีอาการทางจิตเพราะไปเสพติด
แล้วก็เคยพาไปอดยาไปเลิกยามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหลังจากนั้นพลอยเนี่ยไปมีสามีแล้วก็มีลูก
แล้วปรากฏว่าอ่าแล้วคืออันนี้คือจากคำบอกเล่านะฮะคือไปมีลูก
แล้วปรากฏว่าสามีของพลอยเนี่ยนะผู้ก่อเหตุเนี่ยเหมือนกับเคยไปล่วงละเมิดลูก
แล้วพลอยเนี่ยก็เลยเหมือนแบบฝังใจ ฝังใจ
แล้วประกอบกับว่าเวลาที่กลับมาบ้านก็มักจะมีเรื่องกับพ่ออยู่ตลอดเวลา
แต่อันนี้ผมกำลังงงว่าข้อมูลทำไมมันไม่ตรงกันกับสิ่งที่ผม

เนี่ยถูกพ่อทำร้ายตั้งแต่เด็กมาโดยตลอดอันนี้

แต่ว่าพ่อทำร้ายเนี่ยไม่ได้แน่ใจเพราะว่าคุณแม่ของพลอยเนี่ย
ก็ได้มีการให้สัมภาษณ์บอกว่าตัวพลอยเองเนี่ยครั้งหนึ่งเคยโทรศัพท์มาหาแม่
แล้วก็บอกว่าหนูเอาชนะพ่อได้แล้วนะ
คือแต่ว่าพ่อก็โทรกลับมาหาแม่บอกเนี่ยลูกเป็นอะไรไม่รู้
คือมาขอตังค์แต่พอเขาไม่ให้ลูกก็ควรจิกควร
พ่อก็บอกพ่อก็ไม่อยากจะทำอะไร
แต่สักพักพลอยก็บอกกันเนี่ยเอาชนะพ่อได้แล้ว

อันนี้คือก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้
พ่อแม่แยกกันลูกอยู่กับพ่อเหรอหมายถึงพลอย
ใช่พลอยอยู่กับพ่อแต่ว่าตอนที่พลอยเดินมาพลอยบอกพลอยไม่ได้ผิด
ตอนที่แบบว่าตำรวจไปไปจับมาแล้วก็จะเอาไปสอบปากคำเมื่อคืนนี้ก็มีอาการแบบกระโดดโลดเต้น
แล้วก็ตะโกนอยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งตอนเช้าเก้าโมงเช้าเนี่ยก็นำตัวออกมาใหม่
นักข่าวเขาไปถ่ายภาพกันปรากฏว่าพลอยเองก็บอกว่าพลอยไม่ผิดพลอยไม่ผิด

ไม่มีเสียงนะโอเคจริงแล้วคือพลอยก็จะพูดว่าเขาไม่ได้ผิดอะไร
ก็คือเขาป่วยทางจิตนั่นแหละถูกต้องไหมล่ะถ้าสรุปโดยรวมอะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราเองจะไปสรุปเองไม่ได้นะฮะก็ต้องให้ทาง ทางแพทย์ก็ประเมินนะครับว่ามีอาการของทางจิตเวชหรือเปล่า

หมายถึงว่าเขาพยายามพูดว่าเขาโดนกันแกล้งทุกวิถีทาง

รวมถึงบุคคลที่ทำร้ายเด็ก
ซึ่งทางเพื่อนบ้านนะฮะก็งงอยู่เหมือนกัน
เพราะว่าผู้ตายเนี่ยนะครับคือพ่อของพลอยเนี่ยนะฮะ
ก็มีบาดแผลที่แขนขวาก่อนหน้านั้นแล้วนะฮะ
พันผ้าพันแผลไว้ที่ขาเองเนี่ยก็พันผ้าพันแผลไว้เหมือนกัน
เพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเพิ่งล้มแล้วไหล่เนี่ยหลุดนะฮะ
แล้วตัวพ่อเองเนี่ยเพิ่งไปหาหมอกลับมาที่บ้านนั่งคุยกับทางเพื่อนบ้านอยู่

พอเดินเข้ามาเสร็จก็เรียกพ่อบอกพ่อไปเข้าไปในบ้านไปคุยกันหน่อย
พ่อก็เลยเดินตามเข้าไปสักพักหนึ่งพลอยก็เดินกลับออกมา
แล้วก็ก้มหน้าก้มตาเดินไปเลยโดยเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่
มีร่องรอยของเลือดติดตัวออกไปด้วย
ตัวเพื่อนบ้านก็เลยเข้าไปดูว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมพลอยมีเลือด
ปรากฏก็ไปเจอพ่อเนี่ยเสียชีวิตอยู่เห็นไหมฮะ
ข้างขวาขาข้างขวาเนี่ยพันแผลพันแผลอยู่เห็นไหมฮะ

อ้าว ก็ นี่คือเบื้องต้นนะ
อันนี้คือเบื้องต้นนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวต้องไปดูความชัดเจนอีกทีนะครับว่า
สรุปแล้วมันคืออะไรกันแน่เพราะในมุมของข่าวยังมีความสับสนอยู่ นะฮะว่า
ตกลงคือพ่อเนี่ยทำร้ายร่างกายพลอยมาตลอดไหม
หรือก็อาจจะมีการดุด่าตามภาษาพ่อเพราะพลอยนั้นชอบไปขอเงินแล้วพ่อไม่ให้พลอยก็จะทำร้ายร่างกาย
จนกระทั่งครั้งหนึ่งโทรไปหาแม่บอกว่าเนี่ยพลอยชนะพ่อได้แล้วนะเพราะข่วนพ่อได้
แสดงว่าเขาก็มีปากเสียงทำร้ายกันกับพ่อลูกมาตลอดอยู่แล้ว
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันสองมุมอะ
ก็เป็นเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะว่าเฮ้ยเนอะแต่ละข่าวที่เรา

มันเยอะมากพี่มันข่าวพวกนี้มันมีเยอะ
อดีตพระฟันเมียท้องแก่แปดเดือน
อะไรอย่างเงี้ยเห็นป่ะพระเจ้าอาวาสไปฆ่าเมียท้องแก่แปดดงแปดเดือน
อันนั้นก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าทำไมต้องไปทำเขา
ไหมล่ะอันนี้ก็ยังอันนี้ก็ยังหาคำตอบไม่ได้อีกว่าทำไมต้องไปทำเขาอีกนะครับ

แต่อีกหนึ่งเรื่องอันนี้สาวแบงค์ทำไมดูดูดูดู
เป็นคลิปที่ถูกพูดถึงกันในวันนี้นะครับ
เป็นคลิปที่ถูกแชร์กันในโลกออนไลน์เลยล่ะนะ
กรณีสาวแบงค์เมืองอุดรอีกแล้วนะครับ
พูดกับลูกค้าเนี่ยเสียงดังพร้อมสั่งให้ลูกค้าเงียบ
แล้วฟังไม่ใช่นั้นจะไล่กลับบ้านให้หมดเลยนั่น
คือเราไปดูคลิปบางช่วงบางตอนกันไหมฮะ

รู้ว่าแค่จะถามแต่ตอนนี้

ค่ะ แล้วติดต่อให้แล้ว

หนูกำลังนั่ง

เพราะฉะนั้นฟังไม่ต้องคิดอะไร

หยุดแล้ว นี่คือจบแล้ว แต่ถ้าแม่พูดอีกคำนึงหนูไม่ทำเลยไล่กลับบ้านทุกคน เงียบ นั่ง ฟัง เฮ้ย

เหมือนกับนัดผู้จัดการเอาไว้ถูกต้องไหมครับ
เหมือนนัดผู้จัดการว่าแต่ปรากฏว่าผู้จัดการ

อ่านี่ลูกค้า เออมันก็คืองานบริ

ใจความคลิปความจริงเนี่ยมันยาวประมาณนาทีหนึ่งนั่นแหละ
หัวหน้าไม่อยู่วันนี้ จะเข้ากี่โมงก็ไม่ทราบ
โดยพนักงานเนี่ยห้ามไม่ให้ลูกค้าเนี่ยโต้ตอบบอกฟังฟังฟังก่อนอย่างนี้
แล้วก็พูดหยุดเงียบฟังนั่นต้องอย่างนี้
หยุดเทียบฟังรู้ว่าแค่จะถามแต่ตอนนี้อธิบายให้ฟังอยู่นางว่า
เพราะฉะนั้นฟังอย่าเพิ่งพูดอะไรและหยุดนี่คือจบ
นางว่านะฮะถ้าแม่พูดอีกคำเดียวหนูไม่เอาหนูไล่กลับบ้าน
ทุกคนเงียบฟัง นะฮะ นางก็ว่าอย่างนั้น ซึ่งคลิปดังกล่าวกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กระแส
วิภาควิจารณ์อย่างกว้างขวางฮะถึงพฤติกรรมความเหมาะสม
สมกว่านี้ล่าสุดผู้บริหารธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร
เนี่ยเขาก็ได้สั่งผู้จัดการสาขาอำเภอน้ำสม อยู่ที่
อุดรธานีนะฮะบอกอย่างแรกคือต้องด้วยแบบหลักหลักทั่วไปเนี่ย

ซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ยมันเป็นความผิดของพนักงาน
อย่างที่พี่บอกว่ามันคืองานบริการอันหนึ่งเหมือนกัน

แล้วก็นั่นคือลูกค้า ปรากฏการทำกิริยาไม่เหมาะสม
แต่พูดจาไม่สุภาพไม่มีคำหยาบถ้าเราต้องยอม น้ำเสียงแข็งบันดาลโทสะ ใช้น้ำเสียงแข็ง
คือแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยเบื้องต้นก็ทำทันบนนะฮะ
เพราะก็ยังไม่ได้แบบว่าพนักงานโดนทำทำบน
แต่ก็ถามว่ามีความผิดมากมายเขาก็ไม่ได้มีความผิดมากมายอะไรนักหนาหรอก
แต่ด้วยการแบบพี่บอกงานบริการ
ถูกมันก็ต้องแบบว่าให้ดีกว่านี้หน่อยนะฮะ โอ้คุณป้า
ไป โค วิดหน่อยฮะ งง เลยเรื่องโควิดของเราตอนนี้คุณหนุ่มคะ

คือสิบสี่บวกสิบสี่คือยี่สิบแปดวันคุณหนุ่มคะแต่เราให้คุณหนุ่มถึงสามสิบวันนะฮะ
วันนี้ค่ะวันที่ สิบเจ็ด เนี่ยวันนี้นะคะนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบค.
หรือว่าศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโรคไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ
ก็แถลงว่าการแพร่ระบาดของไวรัสในประเทศไทยเนี่ย

หายแล้ว สาม รายกลับบ้านไปแล้ว สองพันเก้าร้อยเก้าสิบหก รายค่ะ
และยอดผู้เสียชีวิตก็ยังคงที่อยู่ที่ ห้าสิบแปด รายนะฮะ
ในส่วนของการติดเชื้อในประเทศก็เป็นศูนย์ติดต่อกัน ยี่สิบสาม วันค่ะ
อันนี้คุณหนุ่มก็นับอยู่ด้วยเช่นกันนะคะ
ก็เน้นย้ำให้ประชาชนทำทำตามมาตรการต่างเราอย่าเพิ่ง
ไม่ใส่หน้ากากนี่เธอใส่ใต้จมูกเยอะมากเลยอะ

คือใส่แต่ว่าคงเหมือนกับเออไม่มีติดเชื้อติดกันก็เลยไม่ใส่อย่างเคร่งครัดแล้วอะ
เยอะมากนะตลาดทั่วไปนะ

กุ้งเองจ้าบอกวันนี้วันคล้ายวันเกิดอยากให้อวยพรให้หน่อย

หนุ่มอยากจะอ่านอะไรอีกไหมก่อนไปจะได้เบรก

ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าเจ้าเม็ดเงินควายแสนรู้

ไปดูซิมันควายแสนรู้ยังไงเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ
ควายกันหน่อยดีกว่า นะฮะ ควาย แล้ว ก็แบบว่าอ๋อเหรอฮะ อ๋อฉัน อยากจะ ได้ได้ได้ฉัน นึกว่าจะรีบอ่านควายพ่อพันธุ์ฮะนะฮะโอเคสาวเหยื่อน้ำกรด อุ้ยเอาควายก่อนเลยเหรอฮะเดี๋ยวสิครับเอาสาวเหยื่อน้ำกรดก่อนไหมใช่ เอาสาวเหยื่อน้ำกรดก่อนไหม นะ สาวเหยื่อน้ำกรดก่อนนะฮะสาวเหยื่อ
เนี่ยเมื่อเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีเหตุทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็เลิกรากันไป หลังจากนั้นฝ่ายชายเองเนี่ยนะครับ
พยายามแวะมาเพื่อที่จะมาขอคืนดีกับสาวรายนี้นะฮะล่าสุดเนี่ยนะครับก็
ติดต่อสาวรายนี้ไปแล้วบอกว่าขอหน่อยเถอะออกมาคุยเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหม

ปรากฏว่าชายหนุ่มเนี่ยก็เข้ามายืนอยู่ข้าง พยายามขอ คืนดีด้วยเอ้ย มันช่วย ได้เหรอ
หลังจากนั้นก็มีเพื่อนของหญิงสาวที่ทำงานอยู่ร้านสะดวกซื้อเนี่ย

ไม่สมใจนะฮะเพราะว่าเธอไม่คืนดีด้วย

ปรากฏว่าหลังจากนั้นเพื่อนของหญิงสาวเนี่ยนะฮะ
ปรากฏชายหนุ่มคนนี้ควักปืนปลอมขึ้นมาครับ
แล้วก็พยายามจะข่มขู่บอกว่าใครเข้ามาเนี่ยจะยิงนะ
ปรากฏหลังจากนั้นไม่รอดฮะโดนเพื่อนของหญิงสาวคนนี้นะฮะ

ล็อกตัวไว้ได้แล้วก็โทรแจ้งตำรวจให้ตำรวจมาจับไป
นี่นะคือปืนปลอมนะครับที่ทำตกเอาไว้แบบนี้นะฮะ
ที่สำคัญ อ่าคนนี้ฮะอายุแค่ สิบแปด ปีนะครับผู้หญิงอายุ ยี่สิบ ปีเท่านั้นเอง ไอ้คนนี้เหรอ
แล้วฝ่ายชายก็ยอมยอมรับนะครับว่าตนเองเนี่ย
พยายาม ตาม มาง้อขอคืนดีแล้วก็ตั้งใจเอาไว้ว่าทำ จริง
วันนี้ ไปซื้อน้ำกรดมาจากอินเทอร์เน็ต
แล้วถ้าเกิดว่าไม่คืนดีกับเขาเดี๋ยวเขาจะสาดน้ำกรด
ปรากฏมาขอคืนดีปรากฏว่าผู้หญิงไม่ยอมคืนดีด้วย
เขาก็เลยทำทำตามที่เขาคิดเลย แล้วน้ำกรดมันแรงถึงขั้นที่ว่า มันซื้อกันง่าย
บริเวณพื้นปูนเนี่ยนะฮะ มันเป็นฟองแบบกัดปูนขึ้นมาเลยอะนะฮะ
ก็ตัวน้องผู้หญิงตอนนี้ก็อาการปลอดภัยนะครับ
แต่ก็ต้องไปดูอีกทีนึงนะฮะว่าร่องรอยของน้องที่โดนเนี่ย
สาหัสไหมเนี่ย อ่าถ้าสาหัสก็อาจจะถูกแจ้ง พื้นขาวเลยอะ
ข้อหาพยายามฆ่าเพิ่มเติมนะครับนี่คือเป็น นี่กางเกงขาดเลยเหรอ?
ขาดหมดเลยฮะกางเกงขาด แล้วก็โดน ใบหน้า ด้วยนะ โอ้ยโดนหน้าเปล่าแม่คุณ เออ โอ้
เนี่ยนะฮะน้องก็นั่งรอความช่วยเหลืออยู่ริมถนน
นี่มันสาดจนเลือดออกเลยเหรอ มันกัดเลย กัดสิพี่
กางเกงฟอร์มของพนักงานถูกไหมคะที่สีดำที่ใส่คู่กับเสื้อ
เนี่ยครับ อุ้ยไม่ผ้ามันหนาอยู่นะ ความ ดูสิฮะ
น้องก็เจ็บนะมือไม้สั่นไปหมดเลยเนี่ยเห็นไหม
เออคือไอ้ชายหนุ่มคนนั้นน่ะไอ้น้องคนเมื่อกี้สิบแปดนั่นน่ะ
โอ้โหมันก็ใจร้อนนะเนอะ แล้วไปซื้อน้ำกรดมาจากอินเทอร์เน็ตน่ะ
มันมีขายเยอะ ก็นั่นไง แล้วก็คือมาส่งทาง messenger อย่างเงี้ย
นี่แหละพี่เอาเราจะรู้ว่าเป็นน้ำกรดนะ
ดูสิฮะเราไปฟังเสียงกันสักนิด มันน่าจะเป็นสินค้าต้องห้าม

เอามา ขอคืนดีอะไรอย่างเงี้ยพี่ ครับ แล้วผมพอโทรไม่ได้มันรู้สึกแค้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็ วัยรุ่น คบกันนานหรือยังครับ เกือบปี เกือบปีครับ
แล้วน้องน้องได้เลิกกับน้องผู้หญิงเขานานหรือยัง ก็เพิ่งเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่ง
แล้วสาเหตุที่ต้องเลิกกันเพราะอะไรอะ ผมเป็นคนปากไวพูดอะไรไม่คิด

จะไปตายที่ไหนแต่ฉันแนะนำให้เธอตรวจไบโพล่ากับโรคซึมเศร้า
วันนี้ฉีดยาไข้หวัดใหญ่สี่สายพันธุ์มา
เนี่ยวันนี้เจ็บเจ็บตอนแรกฉีดกลัวตัวไหม้มากเลย

เลยเหรอไม่เคยฉีดเลยเหรอ ไม่เคยฉีดเลย พยาบาลหัวเราะเยอะเลย ไม่เคยฉีดเลยใน
สิ่งที่หนุ่มทำแต่ละอย่างสร้างศัตรูอะไรมันกลัวน่ากลัวกว่าเข็มเยอะ
เธอไม่ต้องไปกลัวเข็มไอ้เข็มมันแค่นิดเดียวมันทำอะไรเธอไม่ได้หรอก
ศัตรูทำอะไรผมไม่ได้ไงแต่เข็มทำได้
หมอฉีดเข้าหน้าพี่หนุ่มเห็นกลัวเลย ไม่ผมไม่ได้กลัวเข็ม
ผมกลัวแพ้ยาที่บอกตัวไหม้เนี่ยเข็มจะทำให้แพ้ได้

คือแบบพอเราอ่านข่าวไปเยอะๆมันก็มันก็หลอนอะว่าแบบเฮ้ย
โอ้โหคนนี้เดี๋ยวกินยานี่แพ้ยา

เขากระโดดสะพานลอยกันเยอะเมื่อไหร่เธอจะหลอนก็กระโดดเล่นบ้างล่ะ

ไม่หรอกอันนี้คือพูดเนี่ยคือเตือนคุณผู้ชมไว้ด้วยเหมือนกันนะ
คือจะฉีดอะไรก็ต้องถามหมอถามพยาบาลด้วยว่า
หรือบอกเขาด้วยว่าเรามีแพ้ยาอะไรไหมอะไรอย่างนี้เพราะว่ามันอันตราย

เนี่ยเห็นไหมคุณรู้ไหม

เขาจะแพ้ยาพวกนี้โอ้เมื่อก่อนนะ
ไม่ใช่นี่อีกคนอีกิจอู้ตรวจ
ผลออกมาบอกกิดไม่ไหวอะเยอะ

อ๋อไอ้สามสิบอย่างใช่ไหม

ตกใจ เล่าโดย ควาย

พ่อพันธุ์แสนรู้
เจ้าของก็บอกว่าอุ้ยตัวนี้นะกัญชัย

สวยนะดูดิ เคยมีคนมาเสนอเนี่ยสองล้านบาท
แต่เขาไม่ขายทำไมล่ะนะฮะเรื่องของเรื่องคุณบัวพันธ์ศรีสาราแสง
อายุหกสิบเก้าปีเป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมา
เป็นเจ้าของฟาร์มศรีสาราแสงเปิดเผยว่า
ตนเนี่ยเปิดฟาร์มเลี้ยงควายกว่ายี่สิบตัว
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพ่อพันธุ์แล้วก็เป็นควายพันธุ์ไทยแท้เนี่ยแหละ
ซึ่งเขาบอกควายพันธุ์ไทยแท้นี่หายากนะพี่
ชื่อไอ้ตัวนี้คือเจ้าเม็ดเงิน อายุเขาห้าขวบแล้ว
หนักประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กิโลนะ
เขาบอกดูที่เขาเวลาดูควายเนี่ยดูที่เขา
เขาของควายตัวนี้มันข้างละเมตร
พี่คิดดูว่าข้างละเมตรอะซึ่งเคยเข้าประกวดนะฮะ
ควายงามนะเขามีการประกวดควายงามนะ

ได้รางวัลชนะเลิศในงานเจ้าพ่อพญาแรมาแล้ว
เมื่อปีหกหนึ่ง ปัจจุบันนี้ค่าตัวควายตัวนี้หนึ่งล้านห้าแสนบาท
เนื่องจากเจ้าเม็ดเงินเนี่ยเป็นควายพันธุ์ไทยแสนรู้
สามารถสั่งให้นอนก็นอนสั่งให้ลุกขึ้นถ่ายรูปก็ลุก
ก็จะลุกขึ้นถ่ายรูปจึงต้องการ เป็นแบบว่า
เอาง่ายพ่อค้าทุกคนต้องการควายตัวนี้หมด
มันเป็นแบบควายอยากได้เป็นพ่อพันธุ์
ตอนนี้ล้านห้านะฮะบางคนเนี่ยบางคนบอกว่าให้ถึงสองล้านเลยแต่ไม่ขาย

เออเห็นไหมล่ะ ฉันอ่านอยู่เธอบทควายนอนเธอก็จะมาเบรกควายนอน
เขาบอกว่าเป็นควายแสนรู้แล้วก็เชื่อง

ทุกวันนี้ควายยังขายน้ำเชื้อได้
ก็จะขายน้ำเชื้อในการผสมพันธ
ยังมีควายอยู่อยากจะได้พ่อพันธุ์สวยอย่างนี้

ต้องรีดใช่ไหมพี่ ไม่ได้ไปทับ ไปทับเรียกไปทับ เอาไปทับ แต่บางที่เขาก็ รถบรรทุกพาไป ทับเลย เขาบอกรายได้ค่าผสมพันธุ์ควายอะ อ่าอันนี้อันนี้ใช่ไหม อ่างั้นไปทับ อันนี้ไปทับ
ถ้าผสมพันธุ์ควาย เขาบอกรายได้เฉลี่ยค่าขายน้ำเชื้อเนี่ยมันมีทั้งสองแบบพี่
มันก็แบบว่าเดือนนึงเขาได้ประมาณสองถึงสามหมื่นบาท

สำหรับคนสนใจน้ำเชื้อควายตัวนี้นะฮะก็สามารถติดต่อไปที่ ศูนย์เก้าใส่ไหม

กติฉันขายครีมขายคอลลาเจนขายน้ำ
ศูนย์เก้าสามสี่สี่เจ็ดห้าเจ็ดห้าหนึ่ง

ห้าหนึ่ง ติดต่อคุณบัวพันธ์ไปเลย
หรือนำควายเพศเมียวัยเจริญพันธุ์เข้ามาผสมพันธุ์ที่ฟาร์มเองก็ได้

อันนี้พาหญิงมาทับมาให้ทับใช่ไหม

เธอบ้าหรือเปล่าเธอให้ฉันอ่านข่าวน้ำเชื้อควายเนี่ย

อีบ้าข่าวอื่นมีเยอะแยะให้มาอ่านข่าวน้ำเชื้อควาย

แต่ควายมันแสนรู้แม่คุณไม่ต้องส่งเสริม
อีกเรื่องหนึ่งที่มีหญิงสาวผู้เสียหายรายหนึ่งเนี่ย
ถูกวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งนะคะอัดคลิปล้อเลียน
เนื่องจากว่าเธอมีเลือดประจำเดือนไหลออกมาเลอะกระโปรง

ขณะที่มาร่วมงานแต่งจนทำให้ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์
พฤติกรรมดังกล่าวตามที่มีข่าวไปแล้วเนี่ยนะฮะ
ระบุว่าไม่มีเจตนาที่จะคิดทำร้ายให้เสียหาย
ไม่ได้คิดทำให้เสียหาย

ตนสำนึกผิดและฝากขอโทษผู้เสียหายด้วย
ก็โพสต์ข้อความว่ามีความรู้สึกเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างมาก
จะด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจหรือรู้เท่าไม่ถึงการ
ตนก็เรียกน้องมาคุยแล้วก็ตักเตือนไปแล้วตั้งแต่เมื่อคืน
ในฐานะคนดูแลน้องๆที่เกี่ยวข้องกับการทำงานด้านดนตรีอย่างเดียว
ขอยอมรับผิดต่อการกระทำของน้องด้วยใจ
และพร้อมจะให้น้องทำคลิปขอโทษ
เจ้าของคลิปต้องขอโทษที่ไม่สามารถระบุตัวตนเจ้าของคลิปได้
เพราะไม่รู้จักส่วนตัวและไม่ได้เห็นหน้าเจ้าของคลิป

ขอบคุณอีกครั้งนะคะที่ทุกคนเข้าใจคือเนื้อหาเขา

เห็นวันนี้ข่าวในทวิตเตอร์เยอะกันเหลือเกิน

เขาขึ้นอะไรแล้วขึ้นติดเทรนด์ทวิตเตอร์ว่าอะไร

อ๋อโอเคเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา แล้วก็

เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา

เอาตึกแรกก่อนนะฮะตึกมารีนนท์ครับช่องสาม
เผยรายชื่อนักแสดงปีนี้ใครต่อสัญญา

ถือว่าเป็นปีทองของละครหลายต่อหลายเรื่องนะฮะ
ก็มีละครที่เป็นกระแสนิยมกันเยอะแยะมากมายนะฮะ
นอกจากนั้นนะครับในโลกโซเชียลในทวิตเตอร์นะฮะ

ตอนนี้ก็มีการเตรียมขนละครเด็ดนะฮะ
ครบรถเอามาให้คุณผู้ชมนั้นได้ชมกันด้วย
ในส่วนของนักแสดงที่ตอนนี้อยู่ในสังกัดที่น่ายินดีนะครับ

และมีคุณเบลล่ารานีนี่ก็ต่อสัญญานะครับ
ส่วนนักแสดงที่หมดสัญญากับทางช่อง สาม
แล้วก็ผ่านเป็นนักแสดงอิสระก็คือคุณเคนภูมินะฮะ

ออกมาจากช่องเจ็ดตอนนี้มาจากช่องเจ็ดนะฮะ

ล่าสุดของโบเมรดาช่องเจ็ดเรื่องอะไรคะ?
ที่เล่นกับไม้ป่ะ

ตอนแรกก็มีข่าวออกมาว่าจะมาเซ็น

เหมือนจะไปช่องอื่นก่อนด้วยจะลงมา

ของพี่ของพี่แล้วแต่ว่าของพี่ของพี่เซ็นเก่าก็ปีหนึ่งปีต่อปี
พี่หนุ่มไม่ได้เซ็นในสัญญานักแสดงด้วยเหรอคะ

คุณแองจี้จะเซ็นไหม แสดงว่าคุณจะออกเมื่อไหร่ก็ได้สิ คุณ ไม่เซ็นค่ะ ก็เป็นพนัก
คุณจะออกจากคุณนิดอรพันธ์เมื่อไหร่ก็ได้เหรอ

พี่หนุ่มถามพี่หนุ่มต้องตอบว่าหนูเป็นสัญญาใจ
เป็น สัญญาใจ คือยัง ไง โลกหนู ฝังไว้ที่แม่หนูไปไหนไม่ได้เขี่ยดีดีนะอีนี่นะ แล้ว
เห็นไหม เล้าฉานมากเลย
โอ้โหคุณนี่มันสุดยอดจริง ไม่พึ่งสิ
แล้วคุณไม่มีโอกาสไปที่อื่นไหมคะ?
ไปสิ เงินที่ไหนถึง ก็ไปหมด อุ้ยแต่นางไปทุก ที่
ไม่ใช่แต่ฉันก็รับอยู่แค่พวกแกมมี่กับโพลิพาส
ฉันก็ไม่ได้ไปรับมั่วซั่วเหมือนเธอไง

ผมเนี่ยอยู่แค่ช่องสามกับตรงนี้หนึ่งรายการ

จี เอ็ม เอ็ม ช่องยี่สิบห้านะ

วันดี คืนดีคุณก็ไป โผล่ช่อง วัน ช่อง วันคุณก็ไป ช่องวันคุณก็ไป ต่อไปเนี่ยฉันจะไม่ ครั้งเดียว ครั้งเดียวในรอบสิบ ดูสิอะไรนะ ไป กี่ครั้งอะ เอาช่องวันในแกมมี่ไง เอาช่อง วันในตึก ไป
ตึกอะไรก็มันไม่ได้เกี่ยวกัน

เห่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุณจะดูใจใครจะเห่าก่อน นักแสดงตึกเจมเป็นอะไรมากป่ะ ใช้ จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะฮะ อย่ามาใช้ตึก จี เอ็ม เอ็ม
มตึกเจิมนะฮะคือก็โอเคละเป็นเด็กคู่จิ้นคู่วายกันทั้งหลายเนี่ยแหละบาง
คนอาจจะนึกไม่ออกบอกไม่ถูกก็คือ

มีคนถามเจ้าตัวไลฟ์ว่าเฮ้ยเป็นเกย์ป่ะ
คือหมายถึงว่าส่วนใหญ่ละครของของแนวนี้มันจะเป็นละครวายผู้ชายกับผู้ชายอะ ใช่
คนในไลฟ์ก็เลยถามว่าเป็นเกย์หรือเปล่า
แต่คิดกับตอบเก็บห้อง

เออเกพ่อง จนสุดท้ายไอ้จุดเริ่มต้นจากเกพ่องอะ
มันก็เลยเป็นการขุดเลยขุดคลิปเมื่อสามปีที่แล้วคลิปอะไรทุกอย่าง
มากันหมดครบทุกรถนะฮะครบทุกรถจริง
ตอนนี้เหมือนไฟลามทุ่งเมื่อแฮชแท็กนักแสดงตึกเจมเนี่ยเป็นอะไรกันมากป่ะ
ติดเทรนด์อันดับหนึ่งรวมถึงตัวย่อดาราในค่ายกับเรื่องราวต่างๆในขณะนี้

คุณแม่นิดนึงอะขอใช้พื้นที่ตรงนี้
บางคนถ้าสมมุติโอเคมันอาจจะเป็นเฉพาะกลุ่ม
น้องอาจจะแจ็คพอร์ตด้วยเพราะว่าเด็กพวกนี้มันโตจากออนไลน์

คริสเนี่ยก็เป็นแบบเด็กอายุเพิ่งยี่สิบสี่เองนะฮะ

ชายรักชายโซตัสเดอะซีรีส์เนี่ยเนาะ
ซึ่งตอนนั้นเขาบอกเป็นคริสสิงโต
จำได้ไหมคริสสิงโตเล่นกันมา
คนไปขุดไปขุดดราม่า
ซึ่งเรื่องนี้เกี่ยวกับบอกว่า
เหมือนไปขุดดราม่าเมื่อประมาณเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อย
โพสต์เฟซบุ๊คทำนองรู้สึกเฉยนะครับกับเรื่องนู้นเรื่องนี้
เกี่ยวกับเรื่องที่แบบว่าไม่ควรจะพูดถึง
จากนั้นเขาก็บอกว่ามาโพสต์คอมเมนต์ในโพสต์ว่า
ตนว่าลาวปัญญาอ่อน
ทำเพื่ออะไรปรากฏมันมีคำว่า

อันนั้นป่ะ ข้างล่าง ไหน ข้างล่างนั่นแหละ ไปว่าคือ มันมีคำว่าลาวปุ๊บ นี่ Facebook
ผู้ใหญ่เรียกเด็กไปตักเตือนคือเป็นชุดใหญ่แล้วก็ลงทันบนไว้ตั้งแต่แรกแล้ว
เป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่า เหมือนกับคำพูดเด็กอะนึกออกมาว่าเหมือนเหมือนคำ พูดในกลุ่ม พูดในกลุ่มอะ
เหมือนกับว่าเก็บห้องอย่างเงี้เก็บห้องก็คือเขาบอกว่าเล่นเหมือนมือพิมพ์ไปเหมือนกับตอบ
เขาก็จะมีคำศัพท์ของของเด็กรุ่นใหม่ อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยน่ากลัว ตัวหนังสือมันก็
ปรากฏว่าไอ้คอมเมนต์ไอ้เรื่องเกย์ยังไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก
ปรากฏว่าคนไปขุดเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาสามปีนะ
ที่บอกลาวปัญญาอ่อนทำเพื่ออะไร นี่ไม่เป็นเหรอ ซาดอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะ ต่อไปยังไงต่อ
เขาบอกว่าคอมเมนต์นี้ถือว่าเป็นการเหยียดเชื้อชาติไม่ควรมี
ใช้ชื่อประเทศใดมาเป็นคำด่าพร้อมกับเรียกให้เขาออกมาขอโทษ
นะครับเดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวเปิดใจของเขา
หมายว่าผู้ใหญ่เนี่ยคุยกับน้องแล้วให้น้องมาออกแถลงข่าวหรือว่าน้องรู้สึกเองถูกไหม
ก็ต้องผู้ใหญ่ ก็ต้องเป็นผู้ใหญ่สิแองจี้
แล้วเขาโอเคหรือไม่ที่ต้องออกมาขอโทษทั้งที่พูดออกมา
แต่เหตุการณ์ก็ถ้าสมมุติพูดกันแบบง่ายนะเรื่องนี้มันหลายปีมากแล้ว

มีอันนี้อันนี้เรื่องอะไรอะข่มขืนมีไลฟ์เนี่ยอันนี้ที่ที่เห็นอยู่เนี่ย
เรื่องล้อล้อเล่นกันกับคู่เขาใช่ไหม เป็นแบบไลฟ์ไปไลฟ์มาแล้วแบบ
ดงว่าหลังจากเมื่อคืนที่ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งที่คนตามกันเยอะจนถึงวันนี้

คือสาเหตุจากนั้นก็เลยขุดกันใหญ่
ผมชัด เหมือนแบบสอบปากคำแล้วก็แบบว่าผมผมเป็น

เซอร์ตา อะพี่เป็นจำเลยเฮ้ยเฮ้ยได้ได้ได้อะอะสัมภาษณ์มาผมทำผิดสัมภาษณ์มา เออ

คือคือคือมันชั่ววูบอะครับ
แล้วผมผมตั้งใจอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนร้องไห้ต้องเป็นฉัน ของตัวเองเนี่ย

บทบาทสมมุติเป็นคนที่ข่มขืนสิงโต
บอกว่าทำไปด้วยความตั้งใจ

เพราะว่าคนเป็นคนจุดประเด็นคนมองว่าการข่มขืน
มันไม่ใช่เรื่องตลกและก็ไม่ควรนำไปเล่นเป็นมุกตลก
ถ้าคนที่เคยตกเป็นเหยื่อมาก่อนได้ยินเขาจะรู้สึกยังไง
ก็มีการพูดว่าพูดเล่นขำว่าส่วนเรื่องเกย์หรือไม่เกย์เนี่ยนะฮะไม่ควรมีใครเนี่ยไปถามคนอื่นอย่างนั้น

แล้วตอนนี้คริสอาจจะเปลี่ยนความคิดไปแล้วจึงไม่ควรนำมาเป็นดราม่าใหญ่โต นะครับล่าสุดสิงโตออกมายอมรับนะฮะเรื่องไลฟ์ล้อเลียนการข่มขืน อ่าล่าสุด ล่าสุด ล่าสุด อะ
แล้วก็ออกมาขอโทษนั่นแหละนะ
ก็ว่ากันไป ทุ่มครึ่ง หนึ่งทุ่มคือน้องจะออกมา

ซึ่งมีคนไปสัมภาษณ์ไหมคุณแม่หรือว่า ก็ไม่รู้ก็ ก็น่าจะ น่าจะแหลงนะ แถลงไป

มากเขาบอกว่าแต่ที่จริงแล้วอย่างเรื่องข่มขืน
อันนี้ก็ทำกันเต็มก็ต้องหาคำตอบกันเอาเอง
แต่อย่างเรื่องที่แบบว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
มันไปไกลเกินมันเป็นสิ่งที่แบบว่า

อย่างนี้คนมันจะไปขุดอะไรอีกมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้

แล้วก็มีคนอ้างเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็เลยลามปามไปจนเรื่องเป็น

สรุปคุณแม่อยากจะให้แยกระหว่างนักแสดงกับพิธีกรตึกเจม
คนละกรณีกัน มันคนละบริษัทอยู่แล้ว
แล้วก็จะมี จี เอ็ม เอ็ม เหรอหรือเป็น จี เอ็ม เอ ละคร จี เอ็ม เอ็ม ที วี
ออนไลน์ก็อีก อย่างพี่เบิร์ตจะเป็นแกรมมี่

ไปทุกชั้นเลยอะ ตึกเดียวแต่ไปหลายบริษัท

ที่บ้า ไม่ค่อยไปไหนหรอกนะ

ฮะช่วงหน้านะ ใช่ ไม่โสดแล้วอะ

อะมีไหมมาดูหน่อยมา

อย่างเงี้ยนะครับ ผมคงต้อง มี react
อะไรที่รุนแรงกว่านี้ครับใช่ครับ ค่ะ พี่ฝน
คือณตอนนั้นเนี่ยเราไลฟ์กันแล้วเราสิ่งที่เราชอบทำกันคือหาฟิลเตอร์ส
สวยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะบางครั้งก็อยากหาให้มันตกแต่งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แล้วพอเราไปเจอฟิลเตอร์อันหนึ่งมันเป็นการเบลอร์แล้วจะเลือกคนชัดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วด้วยความที่ตอนนั้นเราก็เล่นกันแล้วก็มีการเปิดประเด็นขึ้นมาว่าเฮ้ยฟิลเตอร์อันเนี้ยมันเหมือนโดนข่มขืนเลย
เหรอเออก็จริงนะก็เหมือนนะหรืออะไรอย่างนี้ครับ

ผมแค่เห็นว่ามันเป็นภาพที่คล้าย
แต่ก็อยากจะบอกเหมือนเดิมนะครับว่าไม่ใช่ผมไม่ให้ความสำคัญนะครับผม

อันนี้ก็เป็นคลิปเก่าเหมือนกันใช่ไหมครับ เก่า

นะฮะนี่ก็ว่ากันไป ก็แถลงกันอยู่นะฮะ แล้ว

มาดูมาดูนิดนึงนี่ไง
เดี๋ยวนี้เขาไปเที่ยวญี่ปุ่นก่อนโควิด

เพื่อนพี่หนุ่มหลายคนก็แอบเสียใจอยู่นะพี่เมย์
เพื่อนผมชอบคุณรถเมย์เยอะมาก โอ้เยอะผู้ชายชอบรถ
ฉันแก่ก็ชอบ แต่ไม่เป็นไรคือ

รู้เลย ผมรถเมย์สวัสดีนะใครมา
ผีที่เห็นคนเดียวอะเออมีใครเขา

ไม่เรามันเห็นเองนี่จอดรถตรงข้ามเลย

มดดำสาบานว่าไม่เห็น สาบานว่าไม่เห็น ไม่ ไปละสวัสดีฮะ